สวัสดีครับ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โหเอา

ความสุขสนานรออยู่อยู่แล้ว
แต่ก่อนอื่นนะครับก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการรัฐกันดีกว่าเพราะ
ล่าสุดของล่าสุดมีข่าวที่หลายคนน่าจะสนใจ
อ่าคือเป็นข่าวจากการประชุมสอบคอชุดใหญ่

และทุกวันศุกร์มีอะไรให้เราจับตา
สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือ

พื้นที่สีฟ้าค่ะเอาดูเรื่องนี้กันเลยค่ะ
พื้นที่สีฟ้าคืออะไรอะนั่นน่ะสิพื้นที่พื้นที่สีฟ้าไม่เคยได้ยินอะ
พื้นที่สีฟ้าเขาบอกว่ามันเป็นสี่จังหวัดนำร่องการท่องเที่ยว

หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป
จะเปิดให้สามารถนั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านได้แล้ว
ทีนี้ก็หายคอแห้งกันแล้ว

เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
ครับคือล่าสุดนะครับแหล่งข่าวภายในธรรมเนียบเนี่ย
เปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็คือสบคชุดใหญ่นั่นแหละนะ

มีมติเห็นชอบนะครับให้สามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้
ในสี่จังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวที่จะเปิดประเทศ
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ มีจังหวัดอะไร
อะไรบ้างภูเก็ตกระบีพังงาและกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยมอบหมายอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นผู้พิจารณากำหนดโซนพื้นที่ให้เหมาะสมต่อไป
งั้นแสดงว่าไม่ได้หมายความว่าทั่วทั้งจังหวัดนะ
คือเขาจะกำหนดโซนคือแต่ละจังหวัดเขาจะมีโซนสถานที่ท่องเที่ยว
ทั้งนี้รายละเอียดของมติที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
จะมีการแถลงโดยโฆษกสบคหลังจากนี้ไป
รายละเอียดที่มันชัดเจนที่มันลึกลงไป อีกเดี๋ยวฟังกันอีกทีอืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้รอวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เพื่อความชัดเจนอีกครั้งไม่ใช่พอบอกข่าวนี้ไป
วันนี้แหมแห่แหนไปกินน้ำเก๊กฮวย ใจเย็นๆก่อนนะครับ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ยังยังเราบอกก่อนเราบอกก่อน
ก็น่าเห็นใจอยู่นะสำหรับผู้ที่สูญเสียนะครับ
เมื่อวานนี้ครับมีพิธีชาปนกิจศพสาวท้องหกเดือนที่ถูกรถแท็กซี่เหยียบทับตายทั้งกลมนะครับ
อะไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้รวมไปถึงบรรยากาศกันหน่อยครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับที่วัดบางสแก่นอกนะครับ
เขาก็มีพิธีชาปนกิจศพนางสาวณลินการประเสริฐ
หรือว่าน้องหยีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ

ซึ่งก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สามี
และถูกสุนัขตัดหน้ารถเสียหลักล้ม
แล้วถูกรถแท็กซี่ที่ขับตามหลังเนี่ย
ชนซ้ำทับร่างเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ

สำหรับบรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ญาติพี่น้องและเพื่อนเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
เพื่อนร่วมงานค่ะซึ่งผู้ตายเคยทำงานเนี่ยเป็นพริตตี้กับเอ็มซี
มาร่วมงานด้วยแล้วก็เลยปรากฏภาพนี้ขึ้นมา
ก็คือเป็นการเต้นส่งเพื่อนครั้งสุดท้ายหน้าเมนนะครับ
อะคำถามก็เกิดอะเนาะเอ๊ะทำไมเพื่อนๆถึงมาทำกันแบบนี้
คือเพื่อนของนางสาวนารินหรือว่าหยีเนี่ยบอกว่าช่วงที่มีชีวิตหยีนะครับ
ผู้เสียชีวิตนะเคยพูดเล่นกับพวกเธอว่า
วันหนึ่งหากเธอตายไปขอให้พวกเพื่อนๆเนี่ยมาเต้นหน้าเมนวันเผาให้เขาด้วย
คำพูดนี้คือเมื่อสองปีก่อนนะ เพื่อนๆจำได้ อืมค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าพูดกันเล่นโอ้โหแต่มาวันนี้เป็นเรื่องเศร้า
เกิดขึ้นจริงเพื่อนก็เลยรวมตัวกันมาทำแบบนี้
ที่ทำไปเพราะรักเพื่อนมากครับ
ค่ะก็เคยพูดเคยเพื่อนเคยพูดไว้แบบนี้นะคะ
และช่วงสุดท้ายของพิธีชาปนกิจก็คืองานเผาเมื่อวาน
แม่และเพื่อนสนิทของผู้ ตายค่ะ ร่ำลา ก่อนที่จะ เผาศพ ก็ต่อไปก็จะเหลือเพียงแต่ เข้า วอ รางวัล
สองคนก็คือนางสาวนารินและน้องอลิสลูกสาวที่ไม่มีโอกาสลืมตามาดูโลกนี้นะคะ
แต่ ยังไม่ทันเริ่มเผาศพเลยจู่เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา

คนที่กรี๊ดเนี่ยคือเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ
จู่เกิดอาการแปลกคล้ายกับผีเข้า
กรีดร้องเสียงดังไปทั่วงานเพื่อนก็ต้องรีบมาจับตัว
แล้วเอาพระมาคล้องคอให้สงบลง
แต่ยิ่งทำเหมือนอาการยิ่งหนักขึ้น
แล้วยังไงรู้ไหมยังไงรู้ไหมตัวแม่ครับแม่ของผู้เสียชีวิต
รีบวิ่งมาหาเลยเพราะเธอเชื่อเหลือเกิน
เชื่อแบบหมดใจว่าวิญญาณลูกสาวมาเข้าสิงร่างของเพื่อนลูกสาวครับ

แม่ก็เชื่อนะเชื่อว่าเนี่ยลูกสาวมาสิงร่างเพื่อนจริง
และอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับแม่
จากนั้นทั้งสองคนก็ร้องไห้เลยค่ะ
ซึ่งมีบางช่วงบางตอนแม่ของผู้ตายพูดกับวิญญาณลูกสาวด้วยนะ
เอาพูดว่าอะไรไปฟังค่ะ

ย

คุยกับแม่หน่อย

แม่รักกีเป็นชีวิตจิตใจ
ทำไมหยีไม่มาหาแม่

แต่เนี่ยให้ดูบรรยากาศเป็นความโศกเศร้าของผู้สูญเสียจริงนะครับ

ถามนางสาวอนุมาตรกายจริตนะครับเพื่อนสนิทที่มีอาการคล้ายถูก

พอได้สติเธอคุยรู้เรื่องแล้วเนี่ย
เราก็ไปถามเธอไงว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิเป็นยังไง ผู้สื่อข่าวของเรานั่งคุยแบบนี้เลยนะครับเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอรู้รู้ตัวนะ
รู้ตัวดีทุกอย่างเลยในตอนนั้นแต่เวลานั้นมันห้ามตัวเองไม่ได้
คล้ายกับว่าวิญญาณของหยีเนี่ยผู้เสียชีวิตนะพยายามให้เธอเนี่ยสื่อสารกับแม่
เธอรับรู้ได้ว่าหยีเสียใจมากและรักลูกมากนะครับ
หลังจากเสียชีวิตไปหยีก็ยังตามหาเพื่อนเกือบทุกคนซึ่งเธออยากให้ในวันนั้นน่ะ
หยี หยุดอาฆาตแค้นแล้วไปสู่สุขติไปลองฟังเสียงเธอพูดหน่อยครับ
รู้สึกแต่ทำอะไรไม่ได้พูดกับแม่
อยากพูดอยากคุยอยากอะไรอันเนี้ยค่ะ อืม
เพื่อนก็ไม่อยากให้มีความอาฆาตนะคะเพราะว่ารถที่ชนอะ
เขาไม่ได้ลงมาดูเนอะเอ้าความคืบหน้าทางคดีบ้างค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะตำรวจสอนอหลักสอง
เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาค่าเสียหายและแจ้งข้อกล่าวหา
กับคนขับแท็กซี่ฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และจะเดิมเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับก็เป็นข่าวมาหลายวันแล้วเนาะ
เรื่องของการละสังขาร เออคือมีแม่ท่านหนึ่ง
ปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์นะคะพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วพอปฏิบัติธรรมกลับมาที่บ้านค่ะบอกลูกชายว่า
สามสิบตุลาคมนี้แม่เตรียมจะละสังขารโอ้โหคนเป็นลูกชายค่ะ
ได้ยินแม่พูดแบบนี้ไม่ยอมหรอกค่ะ
บอกให้หมอปลามาช่วยทีแล้วหมอปลาก็ไปถึงบ้านด้วยนะคะ

ใช่ค่ะเอาดูภาพภายนอกเนี่ยก็คือมีนักข่าวใช่ไหม
เขาก็อยากไปทำข่าวอยากได้ภาพข้างในแม่ไม่อนุญาตค่ะ
ให้เข้าได้แค่หมอปลากับลูกชายเท่านั้นเองนะคะ
ลูกชายชื่อว่าในสันติบับพาเอกค่ะพาหมอปลาเข้าบ้านเลย ครับ
แต่ก็ถูกแม่ก็คือนางนัชพรอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าคือพูดกับลูกอะนะ
ให้เข้าบ้านแต่ก็พูดกับลูกไปด้วยบอกว่าคนทรยศ
เอ้าพอเข้าไปในบ้านก็บนต่างต่างนานาเออ
หมอปลาด้วยนะให้เข้าบ้านแต่ก็ว่าเขานะ
แล้วก็สั่งให้หมอปลานั่งลงกับพื้นกราบเท้าตัวเองด้วย

ถ้าใครไม่ทำจะถูกลงโทษนะแต่เมื่อหมอปลาไม่ยอมทำตาม
แล้วบอกว่าออกไปนะถ้าไม่ออก
จะแจ้งความฐานบุกรุกด้วย
เอาเลยคือการเจรจาดูแล้วไม่ราบลื่นเลยครับ

งี้ครับลูกสาวก็ออกมาอธิบายกับเจ้าหน้าที่นอกบ้านด้วยนะ

ตำรวจเจ้าหน้าที่พยายามเลย
พาตัวนางนัชพรออกมาจากบ้าน

สถานการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ครับยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างเงี้ยฮะ

เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเลย
ไม่ค่อยราบลื้อเลย

ไปไป

ออกมาแล้วแม่ออกมาแล้ว

แต่ว่าสุดท้ายก็พาตัวแม่ออกมาได้เนี่ยนะคะ

ก็มาพูดคุยมาปรับสภาพจิตใจของนางนัชพรกันหน่อย

แต่อย่างนี้ครับเอาไม่อยู่ครับ
นางนัชพรบอกว่าตัวเธอบรรลุถึงขั้นอรหันต์แล้ว
พระมหาภัยวันยังไม่ถึงแก่นแท้
ยังเบสิกเบสิกมาสู้เธอไม่ได้

ไม่ฟังไม่ฟังพระต่างหากต้องฟังเธอเธอว่าอย่างนั้น
กลายเป็นว่าตอนที่พระมหาภัยวันมาคุยไม่รู้เรื่องอีก

ถามพระมหาภัยวันหน่อยยังไงดีครับท่าน
พระท่านบอกว่าโอ้ยอมรับเลยกรณีนี้น่าเป็นห่วง
ตัวเองจะละวันไหนก็ได้นะคะ
เขาก็พูดเหมือนเขามั่นใจนั่นแหละว่า
เขาถึงถึงถึงถึงถึงวันเขาแล้วที่เขาจะต้องที่จะต้องละสังขารเพราะเขากำหนดจิตเขาได้
เหมือนตอนนี้เขาเห็นตัวเขาว่าเขาเป็นพระอริยบุคคลไปแล้ว
เป็นพระอรหันต์ไปแล้วเขาปฏิบัติถึงขั้นที่เขาเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วเขาอ่าแล้ว
และตามแนวพุทธศาสนาหลวงพี่ว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ไม่มีทางเลยฮะไม่มีทางเป็นไปได้เลย
อันนี้มันเป็นมันน่าจะเป็นสัญญาวิปลาสอะถ้าในหลักการปฏิบัติธรรมนะฮะ
เป็นสัญญาวิปลาสเป็นวิปัสสนูปกิเลสเวลาปฏิบัติไปแล้วก็หลงไปเลยอย่างเงี้ย
เราก็เต็มที่แล้วแต่เมื่อเราได้มาสัมผัสตรงนี้แล้ว
ตัวของลูกชายเองตัวของลูกสาวเขาเองเนี่ย ไม่อยากจะอยู่
เราก็ไม่บังคับเขาก็ไอ้ตอนเมื่อเช้าน่ะเราก็อธิบายให้ลูกชายฟังว่า
สิ่งที่เรารับแม่มาเนี่ย เพื่อให้รู้ว่าวันที่สามสิบเนี่ย
แม่ไม่ได้รักสังขารแม่จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่โดนสั่งสอนมาเนี่ย
มันเป็นแนวคิดที่ผิดอย่างที่หลวงพี่ท่านสอนมาเมื่อกี้ใช่ไหม
แต่เมื่อ สิ่งที่เราเสนอไปพอมาถึงเวลาลูกเขาไม่รับ
เราก็ช่วยได้ที่เราช่วยได้

ใช่ค่ะก็คือช่วยเอาตัวมาที่บ้านหมอปลาแล้ว
เอาพศไพรวันมาพูดคุยแล้วปรับสภาพจิตใจแล้วก็ยังไม่ได้
สุดท้ายแล้วลูกชายก็ต้องพาแม่กับน้องสาวกลับบ้านเหมือนเดิม
ครับเอาแต่จะทำยังไงเพิ่มเติมต่อดี ที่สมุทรสาครค่ะ
ลูกชายบอกลูกชายบอกแบบนี้เดี๋ยวจะติดตั้งกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านเลย
ดูความเคลื่อนไหวของแม่กับน้องแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้ผ่านวันละสังขารที่แม่บอกเนี่ยสามสิบตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้
จะให้ผ่านไปให้ได้ใช่ใช่ใช่ วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วไง
พรุ่งนี้มาตามต่อกันนะครับอ่าส่วนที่สำนักสงฆ์ที่เขาไปปฏิบัติธรรมด้วยอะ
เขาบอกว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหามาปฏิบัติธรรมกับเจ้าสำนักสงฆ์ตามปกติ
แต่ก็ยังพบว่ามีนี่ตรงนี้ครับสารา
ครับมีการตั้งโรงแก้วเอาไว้ด้วยไงคุณสุพัสรายังอยู่ที่เดิม
ที่บอกว่าจะละสังขารในนี้นะคะ ใช่
คือพระอาจารย์เนี่ยยอมรับว่าโรงแก้วเป็นของนางรัชพรนั่นแหละ
ส่งเงินมาให้บอกให้สร้างไว้เดี๋ยวจะละสังขารอยู่ในนี้นะคะ
พรุ่งนี้นางนัชพรเป็นคนกำหนดเองไม่ใช่พระอาจารย์
นางนัชพรทำประกันชีวิตเอาไว้ด้วย มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็คือพระอาจารย์สุนิต อืม
โดยบอกไว้ว่าให้นำเงินประกันชีวิตมาบำรุงสำนักสงฆ์คุณค่ะ
ตรงนี้มันก็น่าสังเกตอะเนาะถ้าพูดในมุมของคนที่ที่ดูข่าวนะ
พอรับรู้เรื่องราวแบบนี้แล้วมันก็ ตั้งข้อสังเกตกันไว้เท่านั้นเอง
ขณะที่ฝ่ายปกครองอำเภอกู่แก้วนะครับและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี
รวมไปถึงเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ เอาเงี้ยครับมาทุกฝ่ายเลย ค่ะ
จะมาลงพื้นที่ตรวจสอบและจับตาดูเป็นกรณีพิเศษ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีข่าวนี้
ว่าจะเป็นยังไงนะเอาสรุปว่าวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จแหละ

อืมอะไปดูคดีความต่อเนื่องอีกหนึ่งคดีนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเหตุการณ์ที่ผู้ชายสี่คนที่แต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปทำร้ายชายสองคนที่มีอาการมึนเมา

เอาสรุปว่าเรื่องนี้คืบหน้าเป็นยังไงไปติดตามฮะ
ใจเย็นพี่ โอ้ยเป็นรถมาดิ พี่แจมพอแล้ว โอ้ยคลิปนี้ที่ดูเมื่อวานนี่ไง
ใช่ครับให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
มีกลุ่มคนเนี่ยครับเข้ามาแล้วก็นั่นแหละครับ
ทำร้ายร่างกายเห็นบอกว่ามีเอาขวดเบียร์เนี่ยฟาดไปด้วยนะ
ก็คนเจ็บนั่งอยู่อย่างนั้นแหละครับ
เพราะไม่ไหวจริงเจอซัดเข้าไปแล้วเรื่องเรื่องสองคนที่โดนตีไปน่ะ
ก็เมาสุราด้วย ดื่มมาด้วยนะครับ อ้าว ค่ะ
เอางี้ครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำภายในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่
แยกสิบหกหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ในคลิปจะเห็นผู้ชายเสื้อเขียวใส่กางเกงคล้ายกู้ภัยยืนชี้หน้าด่า
อีกฝ่ายว่าเมาแล้วชอบท้าทายไม่อยู่เฉยก็เลยต้องโดนแบบนี้
ส่วนผู้ชายสองคนที่นั่งกินเหล้าอยู่ในบ้านเนี่ยถูกตีหัวเลือดอาบเลย
แฟนสาวของหนึ่งในผู้บาดเจ็บพยายามห้ามนะคนที่ใส่ชุดนอนนะคะ
เข้าไปพยายามห้ามไม่ให้แฟนหนุ่มมีเรื่อง
โดนไปด้วย ใช่ เอาหลังจากนั้นชายเสื้อเขียวที่บอกว่าแต่งตัวคล้ายๆอะใช้คำนี้ก่อนนะแต่ง ตัวคล้ายๆกู้ภัยขี่รถจักรยานยนต์ไปเลยค่ะ โดนลูกหลงไงอะ อืมคืออย่างนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายปัญญาอายุสามสิบห้าปีผู้บาดเจ็บนั่นแหละมีแผลที่มือแล้วก็ศีรษะเย็บไปเท่าไหร่รู้ไหม แปดเข็ม โอ้ โหได้แผลไปเลยล่ะ เขาก็เล่าว่าตัวเขากับเพื่อน นั่งดื่มกันอยู่ อยู่หน้า เท่าไหร่คะ โอ้ยนี่ไงนี่ตรงหน้าผากเลย เนี่ยเนี่ย โอ้ย ค่ะ
ร้านนั่นแหละหน้าร้านขายของชำใต้หอพัก เพื่อนน่ะเมาคุยไม่รู้เรื่องแล้วแล้วดันไปแซวผู้ชายคนหนึ่งที่มาซื้อของในร้านดันไปแซวเขาว่าเดี่ยวไหม เดี่ยวกับเขาไหม อย่างนี้ตัวคนเนี้ยเขาเนี่ยเข้าไปห้ามนะเอาจริงๆคนที่ให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยบอก ค่ะ ประโยคว่าอะไรอะ อ้าว อ้าว อ๋ออ๋อ อ๋อ
ยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่เพื่อนเมาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง อย่าไปถือสาหาว่าคนเมาเลยเนาะอะก็ดูเหมือนเรื่องจะจบเพราะว่าคนนั้นน่ะที่โดนท้าทายน่ะ เขาซื้อของเสร็จเขาก็เดินออกไป อืม อ๋อค่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนี้ที่ถูกบอกเดียวไหมเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์กลับมานะ ทีนี้มาไม่ได้มา เออ

แชร์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความส่งสินค้าไม่ตรงปก ลูกค้าทวงถึงที่ เพื่อเอาของไปคืนและขอเงินคืนด้วย แม่ค้าไม่ยึกไม่ยอมคืนเงินเขาพอเขาเรียกตำรวจจะขึ้นรถหนีซะงั้น อืมเออ เออ แต่คำถามสำคัญคือถือปังตอมาทำไมอะ โอ้โหน่ากลัวนะมัน ควรจะอยู่ในครัวมันอยู่ข้างนอกเลยมันน่ากลัวครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่พื้น นั่นสิ น่า กลัว
ทองหลางแล้วแหละฮะลูกค้านุ่มคนนี้เขาไปทวงสินค้าที่เขาสั่งไว้แล้วแล้วได้

เออ ไม่ได้ตีแรงแต่ไม้ที่ใช้ตีมันเป็นไม้ที่ผุ ก็เลยเพี้ยเพี้ยเพี้ยสามเพี้ยเพี้ยที่สามไง ไม้หักเลย แต่ก็ยืนยันนะทำไปเพราะลูกสาวดื้อไม่ยอมฟังค่ะ อืม อืม อืม ครับ อะ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทางตำรวจในพื้นที่นะครับ ก็เตรียมที่จะเดินทางไปทำความเข้าใจกับตัวแม่นะครับ แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลเยียวยา เอ่อ เยียวยาจิตใจสภาพเด็กด้วย อืม ค่ะโอ้เอาก็ต้องไปคุยนะ ว่าถ้าหลังจากเนี้ย